หมู่ที่ เจ็ด ตำบลขุนน่าน อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านเมื่อวานนี้
เกิดฝนตกหนักและสะพานคอนกรีตที่ใช้ข้ามห้วยงัด

มันขาดชาวบ้านในหกหมู่บ้านไม่สามารถเดินทางเข้าออกได้ครับ
มีบ้านเปียงซ้อบ้านห้วยฟอง บ้านสจุก บ้านสะเกี้ยง บ้านบวกอุ้ม บ้านห้วยเตย
และโรงเรียนอีกสองแห่งคือโรงเรียนบ้านห้วยฟองและโรงเรียนบ้านเปียงซ้อครับ

นักท่องเที่ยวกว่า ยี่สิบเจ็ด คนที่พักอยู่ตามโฮมสเตย์ในหมู่บ้าน
ไม่สามารถเดินทางออกจากหมู่บ้านได้เช่นเดียวกัน

ล่าสุดครับวันนี้ทหารและหน่วยงานในพื้นที่
ระดมกำลังเร่งช่วยเหลือแล้วสร้างสะพานไม้ไผ่
เพื่อช่วยชาวบ้านให้สามารถเดินทางสัญจรได้ชั่วคราวก่อนนะครับ

ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ฝนก็ตกหนักตกยาวด้วยครับ
ใจกลางเมืองย่านเศรษฐกิจน้ำท่วมขังสูงประมาณ

โชคดีว่าฝนไม่ได้ตกมาเพิ่มนะฮะมันตกมาหนัก
อยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็หยุดตีสี่ที่ผ่านมาจากน้ำท่วมขังแบบ
นี้เริ่มกลับสู่ภาวะปกติน้ำลดแล้วนะครับ ส่วนแม่ฮ่องสอน
ครับฝนที่ตกตั้งแต่แปดกันยายนอย่างหนักและน้ำป่าหลากช่วง
ประมาณสี่ทุ่มเนี่ยนะฮะ ทำให้มีผู้สูญหายแล้วก็เกิดความเสียหายขึ้น
ในพื้นที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ชาวบ้าน ล่าสุดครับวันนี้ผู้
ว่าแม่ฮ่องสอนสั่งการทุกหน่วยงานเร่งช่วยเหลือ แก้ปัญหาน้ำ
ป่าไหลหลากดินโครนถล่มในพื้นที่อำเภอปายและอำเภอเมือง
เดือดร้อน สองพันเก้าร้อย กว่าครอบครัวแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอย่างถ้ำปลา
อย่างสะพานซูตองเป้สะพานอธิษฐานที่หลายคนมักจะชอบไป
เที่ยวกันเมื่อกี้จะเห็นภาพสะพานขาดด้วยนะฮะ ก็ต้องเร่ง ค่ะ
ช่วยเหลือครับ เหตุการณ์นี้น้ำป่าหลากทำให้มีผู้เสียสูญหาย
คนและต่อมาพบว่าเสียชีวิตเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบเก้า หลายหน่วยงาน
เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วและอยู่ระหว่างการสำรวจความ
เสียหายเพิ่มเติมก่อนจะเร่งฟื้นฟูต่อไปครับ